ที่ขอนแก่นกันหน่อยนะคะถามคุณผู้ชมแบบนี้ว่า
ถ้าสมมุติว่าเราเดินเดินอยู่ดีแล้วมีคนเอามีดมาจี้คอ
เราจะทำยังไงให้มันรอดจากสถานการณ์นี้
แล้วเป็นคนคลั่งด้วยนะเมายาคลั่งยามาเลย
แต่คุณลุงคนนี้เขารอดนะคะเขาเป็นเจ้าของรถหกล้อที่กำลังขนย่าลงจากรถ
อยู่อยู่ชายคลั่งยาเสพติดบุกมาเอามีดจี้คอบอกจะฟันคอเขา
เขาดิ้นหลุดมาได้พูดคุยด้วยดิ้นหลุดมาได้สุดท้ายรถเขาอะค่ะ

โดนฟันเละเลย
นี่ค่ะเหตุการณ์

ค่ำเมื่อวานนี้นะคะเมื่อวานสื่น
วันที่แปดคือภาพอาจจะ

ได้ยินชัดเจนเลยเป็นเสียง
ในเอียนวัยห้าสิบห้าปีค่ะเอามีด

นะคะแจ้งผู้ใหญ่บ้านก่อนแล้ว
จ้งตำรวจก็แล้วกำราบเอีย

ออลวาดขอระบายอารมณ์หน่อย

เดินหนีไปค่ะผู้เสียหาย
ที่เป็นเจ้าของรถหกล้อเนี่ยคือนายศรีทนอายุ
หกสิบเอ็ด ปีนะคะเขาบอกเขากำลังขนย่า

ได้ที่กระท่อมปลายนาค่ะ นายเอียนบอกว่าอ๋อผมเมา ตำรวจ อืม

ก็ดื่มเหล้า

กัญชา สามขนาดเลยนะคะ
ดูตาขวางสักขนาดนั้นดู

ได้นะคะพอเมาสูบอะไร

เอามีดฟันกระจกรถฟันไฟ

หนีออกจากบ้านที่มานอนที่กระท่อม
นาตรงนี้นี่ไม่ได้หนีนะคะมานอนรอตำรวจค่ะเขาบอกว่าทั้งหมดอะต้อง
เป็นแผนของน้องสาวเขาแน่ๆ น้องสาวน่ะมันมาหายผมเลยมันก็คล้ายๆว่าเขาอันนี้นะ พอช่วงนั้นผมก็กินเหล้าไปน้ำเนี่ยกำลังที่นอน
มันเอาแวดแวดใส่ก็เลยบอกเนี่ยเอาสีเดียวรถหนี
เขาก็ย่อมว่านี้ผมเขียนสาม
เทียเนาะเทียแรกผมทุบไฟถ่าย
กเทียที่สองผมตีม่องขางเสียสามปัด
จับผมบอกยังไงนะ เราส่งคุณเลิฟระวีการลงพื้นที่
ไปคุยกับน้องสาวของนายเอียนนะคะคุณรุจาภาค่ะเธอบอกว่าโอ๊ย
วางแผนอะไรล่ะดุอะไรล่ะที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันหรอกแต่ว่าพี่ชายถูกเมียทิ้ง
ก็เลยย้ายมาอยู่บ้านเธอ มานี่มาอยู่มากินมานอน
แต่ไม่ทำอย่างอื่นเลยไม่เคยช่วยเหลืออะไร
ข่าวปลาอาหารเธอเป็นคนหาดูแลพ่อดูแลแม่ไม่พอ
ต้องมาดูแลพี่เพิ่มอีกคนนึงพี่ก็เอาแต่กินนอนแล้วก็เมา
เมากลับมาทีไรอารวาสข่มขู่เธอข่มขู่พ่อแม่ทุกครั้ง
ใช้ชีวิตอยู่แบบนี้มาสี่ปีห้าปีแล้ว ส่วนที่พี่ชายบอกว่าไปจอดรถขวางทางเดินเนี่ย
โอ้มันขวางอะไรขนาดนั้นก่อนคือนายศรีทนเนี่ยเขาไปเก็บย่ามา
แล้วเขาก็เลยจอดรถจะเอาย่าลงแค่แป๊บเดียว
เพราะหาย่ามาเผื่อจะได้เอาไว้เลี้ยงวัว
แล้วมันเป็นจังหวะที่พี่ชายกำลังเมาแล้วกำลังคลั่งนั่นแหละก็เลยพานเขาไปทั่ว
แมนค่ะ มือนั่น
แค่ว่าไปเอาหยานาศรีส่วนไปเอาหยา
มาให้งัวซื่อๆศพกับที่เขาอารวาสมาซื่อๆกำลังสิพากันเอาหญ้าลงจาก
แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็มีเลี้ยงกับ

มาก่อนแล้วก็ซะเลยเฮ็ด แมนแมนค่ะ
แบบคนที่นิสัยแบบนี้เนาะบอกกลับคำ
นายศรีทนก็พาคุณเลิฟระวีการไปดูร่องรอยความเสียหายของรถรอบคันเลยนะบอก

มีดมันคาอยู่ที่คอหอยแล้วอะ

เกือบไม่รอดแล้วรอดมาได้ยังไงเดี๋ยวฟังคุณศรีทนเขาเล่าหน่อย โอ้ยไฟจะไปกล้าเข้าไก่เนาะก็ยืน
พอมันแล้ว เฮ้ยทุบเลยแล้วสะใจกูไปมันก็วางสิแล้วผมว่ามึงเจ้าจะทุบรถข่อยเจ้าจะทุบรถข่อยรถข่อยบ่ได้เป็นหยังข่อยคือว่าเป็นหยัง โชว์เลย
แกบอกแกพยายามตั้งสติแล้วพูดกับนายเอียนดี
เหมือนในเอียนยังพอเหลือสติอยู่สักเซี่ยวนึงอะ
จำลุงศรีทนได้ก็เลยไประบายอารมณ์ลงกับรถแทน
สิคะเป็นรอยถูกฟันเต็มไปหมดเลย

บอกตำรวจบอกโอ๊ยไม่ถึงพันหนึ่งหรอก
คุณลุงศรีทนบอกโอ้โหเอาอะไรมาไม่ถึงพัน
รวมแล้วเบื้องต้นประเมินดูให้ช่างประเมินเนี่ยหมื่นแปดร้อยจ้า
งงอยู่เลยว่าไม่ถึงพันนี่มาจากไหนเหรอเอียน

ยกมือท่วมหัวเลยคุณตำรวจช่วยทีเถอะ
เอาลูกชายไปบำบัดอาการติดยาหน่อยได้ไหม
เอาให้หายขาดก่อนค่อยปล่อยตัวออกมาได้ไหม
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยถูกจับติดคุกข้อหาเสพยาเสพติดไม่รู้กี่ครั้ง
ออกมาก็เสพใหม่เสพเสร็จก็ติดใหม่ออกมาก็เสพอีกติดอีกอยู่แบบนี้อะ
คืออย่าว่าแต่ชาวบ้านเขาหวาดกลัวเลย
นี่พ่อกับแม่ก็กลัวจะอยู่กันไม่เป็นสุขเหมือนกัน
ตำรวจช่วยทีเถอะเอาไปบำบัดให้หายขาดก่อนค่อยปล่อยออกมาแล้วกันนะ
ตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหานะคะเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
ข้อหาทำให้เสียทรัพย์ข้อหาครอบครองอาวุธ
ก็ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วนะคะ